ย้ายอพยพนักศึกษาครับ ที่มหาสารคามครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
หอพักในมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ น้ำท่วม
โอ้โหกู้ภัยต้องไปช่วยนักศึกษาย้ายออกมาฮะ
ย้ายของย้ายตัวนักศึกษาด้วย
พยพวุ่นน้ำท่วมหอพักในราชภัฏกู้ภัยลุยน้ำท่วม ช่วยนักศึกษาหลายชีวิต
กลุ่มนักศึกษาเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่อยู่ในหอพักเนี่ยในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ ครับ
ที่ถนนนครสวรรค์ตะบนตลาดอำเภอเมืองมหาสารคาม
ขนข้าวขนของลงมาหมดแล้วฮะเนี่ย
รอกู้ภัยมารับนะครับไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อน
คือระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานเนี่ยนะนะฮะ
มันล้นแล้ว เกินความจุแล้ว อืม ครับ
พนังคลองที่ผันน้ำมันก็รั่ว
น้ำไหลเนี่ยฮะไหลเข้าท่วมถนนหลายสาย
รวมทั้งมหาวิทยาลัยราชพัฒน์มหาสารคามแห่งนี้ด้วย
ตั้งแต่ช่วงบ่ายครับน้ำขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อย
เทศบาลเมืองมหาสารคามประกาศให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนะครับ
เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ
โอ้โหตอนนี้น้ำไปทั่วอีสานจริงนะ